ความไทยรัฐ

จอทีวีหน้าที่ที่บ้านของคุณผู้ชมเนี่ยแตกหมดแล้ว
เอ้าไอ้มิสแกรนกำลังแรง
ใช่ไหม ยิ่งใหญ่จริง เราก็ต้องเปิดตัวยิ่งใหญ่
เจอกับพวกเราสองคนแบบนี้นะครับผมชนะแล้วก็พี่ฝนนะครับค่ะ

ก็คือเสาร์สุดท้ายของทุกสิ้นเดือนจะมาเจอกันเร็วหน่อย
บ่ายสองครึ่งมาร่วมสนุกกับเรานะครับวันนี้กติกาง่ายมาก
ส่งข้อความไลน์มาบอกหน่อยกีฬาที่คุณผู้ชมชอบคืออะไร
ส่งมานะครับพร้อมกับไอ้ตัวสี่เหลี่ยม
เราจะได้ติดต่อกลับไปนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะว่าเบอร์ของคุณจะโชว์ที่หน้าจอนะ
เพราะว่าจะมีเฉพาะแค่ทีมงานเท่านั้นที่เห็นนะคะ
ครับย้ำอย่างนี้นะทีมงานของเราจะคัดเลือกข้อความที่โดนใจ
และจะคัดมาหนึ่งท่านรับไปหนึ่งรางวัล
กับบัตรกำนันมูลค่า

โอ้โหอย่างนี้เลยอัสอย่างนี้เลย
พบกับวีแจ็คโอ๊คขวัญใจชาวกัมพูชา
และที่เห็นอยู่นี่นี่พลาดไม่ได้ครับตำนานแชมป์โลก
ชกโชว์ก่อนที่จะชิงแชมป์โลกสมัยที่สาม
ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
พร้อมกับคู่มวยอีกถึงสามคู่ไม่พลาดนะ
ใช่แล้วค่ะไทยรัฐทีวีของเราถ่ายทอดสดจากเวทีมวยชั่วคราว

ส่วนวันนี้เราก็มันไม่แพ้กีฬา
ซึ่งมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

ข้อหาอะไร ข้อหาอะไร ข้อหาอะไร

โวยวายใส่ตำรวจเสียงดังเลย
เขาถูกขอตรวจค้นรถ
แต่ตำรวจก็ถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ค้นล่ะ
เขาก็ดันถามตำรวจกลับว่าแล้วผมทำอะไรผิดเล่า
สุดท้ายเรื่องจะจบยังไงต้องติดตาม
ค่ะ ส่วนเรื่องนี้ต้องบอกว่าไม่มีแผ่วจริง ๆ นะคะ
มีให้ดูกันทุกวันกับศึกอาชีวะไล่ตีกัน
ห้ามหันกันกลางถนนแบบไม่มีใครกลัวใครเลยทีเดียว
วอนหน่วยงานช่วยดูหน่อยจ้า

มีคนร้ายบุกเดี่ยวก่อเหตุชิงทรัพย์ที่โลตัส

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาละกลับมา
ในเบรกนี้นะครับยังสนุกกับเราได้เหมือนเดิม

แค่ว่าชอบกีฬาอะไร

อ่าชอบวอเล็กบอลชอบตบ ชอบตบ

จากคุณตำรวจจะขอตรวจค้นเนี่ยเราก็ใจคอไม่ค่อยดีอยู่แล้วเนาะ
แต่พ่อหนุ่มคนนี้ครับถูกตำรวจเรียกขอค้นรถนอกจากใจคอเขาจะไม่ดี
แถมเขายังบอกว่าเถียงสู้ตำรวจด้วยครับ
มาได้ไงวะ อยู่ตรงไหนผมชี้
มึงหยิบปืนออกมา แล้วคุณ เห็นอยู่ ผมไม่รู้แล้วคุณ

ผมทำอะไรผิด

เถียงคำไม่ตกฟาก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายหนึ่งในอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับ
คนขับรถกระบะสีเขียวขนกล้วยมาเต็มคัน

ถูกคุณตำรวจเรียกเลยจอดข้างทาง
ขอดูหน่อยซิว่าขนอะไรมาบ้าง
เขาก็บอกนี่คุณตำรวจไปแหกตาดูล่ะ
กล้วยเต็มคันรถเลยเขียวปัดมาเลยเนี่ยเห็นไหม
บอกว่านี่ผมขอตรวจด้วยหน่อยผมขอตรวจหน่อย
แต่คนนั้นคนที่ขับรถมาเขาก็ไม่ยอม
ยังอ้างอีกว่าโจรคนขโมยของขโมยยา
แล้วก็จับจงจับยาตั้งเยอะแยะไม่ไปจับทำไมมาจับผม
คือหาข้ออ้างไปเรื่อยอะครับ

แล้วเขายังตะโกนอีกนะบอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้ทำอะไรผิด
อย่างนี้เพื่อเป็นการสงบสติอารมณ์

เชิญตัวชายคนนี้ไปที่สพ สากเหล็กก่อนเลย

แรกก็คิดว่าเขาคงไม่ได้ขนอะไรมาหรอก
จากกล้วยก็เท่าที่เห็นมีแต่กล้วยใช่ไหมล่ะ

ค้นไปค้นมาภายในรถพบยาบ้า
นั่นแน่ นั่นแน่ โอ้โห
ยาบ้าตั้ง สองหมื่นหกพันเก้าร้อย
สิบห้าเมตร มันซุกซ่อนอยู่ตรงไหน

เอากล้วยทับเอาไว้

ตำรวจก็ยึดเอาไว้เป็นหลักฐานสิครับพี่ฝนแบบนี้
ทีนี้ทำการแจ้งข้อหาเลยเมื่อเจอกับยาเสพติดแบบนี้
นายคนนี้นะครับที่ขับรถมาชื่อว่านายอาลองชีมือ
อายุสามสิบสี่ปีและนางสาวชาลินีนบเกรดอายุยี่สิบเจ็ดปี
ที่ขับรถแล้วก็นั่งรถมากันด้วย
ถือว่าร่วมกันครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง

เมืองต้นผู้ต้องหาบอกว่าเขาขับรถ
รับกล้วยมาจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ก็จะนำไปส่งในพื้นที่อำเภอสากเหล็กนั่นแหละ
แต่ยังไม่สามารถติดต่อลูกค้าได้
แล้วปฏิเสธเสียงแข็งว่าไอ้ยาบ้าที่เห็นน่ะ
ไม่ใช่ของผม ไม่รู้เรื่อง อ่าไม่รู้เรื่อง
อาลองบอกอย่างนี้บอกว่าไม่ใช่ของเขา
เชื่อเลยมีคนแกล้งมีคนแกล้งแน่คุณตำรวจ
เพราะอะไรกล้วยผมไปรับมาจริง

มันน่าจะติดมาตอนที่ขนกล้วยขึ้นมาแน่เลย

คืออาจจะแบบว่ามีคนขนแล้วก็มาไว้

แต่อย่างนี้ตำรวจเองก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะครับ

เดี๋ยวจะทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ไปลองฟังเสียงกันหน่อยฮะ

ไม่ได้ตามที่ตำรวจต้องการ อ่านี่นี่เขาอธิบายให้ฟังนะ
โวยวายไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของยานะ
แต่เป็นเรื่องที่ว่าผมก็จอดไม่ได้ไง
เอางี้เอางี้ไปถามตำรวจบ้างดีกว่านะครับ

ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกดรุณเย็นวัฒนาครับ
ผู้กำกับการสภศากเหล็กเปิดเผยว่า
ได้รับการประสานจากสพเนินกลุ่มจังหวัดพิศนุโลก
ว่ามีรถต้องสงสัยฝ่าด่านมา
และโวยวายใส่ตำรวจก่อนจะมาจอดภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ตำรวจก็เลยขอตรวจค้นพบว่าไม่มีพรบ.

ก็ทำการออกใบสั่งเทียบปรับไปก่อน
กระทั่งมาถึงจุดที่เกิดเหตุ

แล้วก็เกิดเหตุตามในคลิปนั่นแหละ
สรุปขนยาบ้ามา

แล้วมีกล้วยวางทับเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่

ถึงแม้พุทธศาจะทำการปฏิเสธนะครับ
แต่ตำรวจเองยังไม่ได้ปักใจเชื่อ

ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีแผ่วจริง

ครั้งนี้ไล่ตีกันกลางถนนเลยนะคะ

มือเลยนะแล้วมีดก็คือเล่มแบบอย่างยาวเบอร์เล่มเบอร์เฮิมเลยนะคะ เบอร์เล่มเบอร์เฮิมเลยเนี่ยไม่ เบอร์เล่มเบอร์เฮิม
วจริง ๆ กับศึกอาชีวะ ในภาพเนี่ยจะเห็นนักศึกษากลุ่มนี้เนี่ย
ถือมีดไม้ไล่ตีคู่อริที่นั่งรถผ่านไป เขา นั่ง รถผ่านไปแวบเดียวเท่านั้นเองก็มีการตะโกนประกาศศักดากันกลางถนนไม่รู้ว่าใครได้รับบาดเจ็บหรือเปล่านะเพราะว่าคลิปนี้ก็คือตัดมาให้เห็นดูประมาณนี้นะคะโอ้นั่นแค่ผ่านไป เท่านั้นเองนะ

ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลย
มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ

ต้องจัดการให้เด็ดขาดกับเรื่องนี้

จะบอกไว้เลยพวกอาชีวะ
เทคนิคดีเขาก็มี

บางทีเนี่ยไปโดนเจอคนที่แบบ
ก็ต้องมาได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตกันไปเพราะ
เรื่องราวแบบนี้ ฝากหน่วยงานช่วยดูด้วย ฝากด้วยนะ และผู้ปกครอง
ช่วยกันดูแลหน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะที่จังหวัดสมุทรสาครมีคนร้ายบุกเดี่ยวก่อเหตุชิงทรัพย์
คนนี้รูปร่างค่อนข้างจะทวมนะสูงประมาณสักร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
มีรอยสักที่ขาด้วยใส่เสื้อแขนยาวสีดำนุ่งกางเกงขาสั้นสีฟ้าสวมหมวกไหมพรมคุมหน้าสะพายกระเป๋า
อืมเดินเข้ามาในร้านครับวนก่อนหนึ่งรอบเหมือนดูลาดเหล่าอืม
ก่อนที่จะเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์แบบนี้ ล้วงมีดออกมาไม่ใช่มีดธรรมดา
มีดปังตอ โอ้ยมีดปังตอมา เลยอะครับ โอ้ มีด ทำครัวเลยอะ
คมขู่พนักงานบอกให้ส่งเงินมานี่พนักงานเห็นเขาก็กลัวดิครับ
ก็ต้องเปิดลิ้นชักเอาเงินออกมาคนร้ายเนี่ยก็ล้วงเงินไป
หยิบเงินไปประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาทแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าก่อนที่จะรีบวิ่งออกไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้าน
ขับขี่ออกไปหลบหนีไปอย่างลอยนวลเหตุเนี่ยเกิดภายในร้านสะดวกซื้อ
ตำรวจนะก็ต้องไปยังที่เกิดเหตุไปเก็บรวบรวมหลักฐานเพื่อทำการตรวจสอบ
แล้วก็สอบปากคำพนักงานประจำร้านด้วยแล้วก็เก็บหลักฐานอื่นอย่างเช่น
รอยนิ้วมือแฝงครับพี่ฝนค่ะอ่าแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจร
แล้วเขาบอกด้วยนะพี่ฝนนะบอกว่า พวกเธอเนี่ยไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
รู้สึกตกใจกลัวแทบช็อกปกติในเคาน์เตอร์เนี่ยจะมีเงินสดมากกว่านี้
แต่วันนั้นเคราะห์ดีโชคดีก่อนเกิดเหตุมีพนักงานออกกะไปก่อน

คงเหลือเงินเท่าที่คนร้ายได้ไปคือหมื่นกว่าเกือบสองหมื่น

ความคืบหน้าในวันนี้นะครับพลตำรวจเอกยงฤทธิ์สุภผลนะครับ
รักษาราชการแทนผู้กำกับสพเมืองสมุทรสาคร
เปิดเผยความคืบหน้าของคดีนะครับว่า
วันนี้เนี่ยจะไปไล่กล้องวงจรปิดในเส้นทางต่างนะครับ
เพราะว่าเมื่อคืนก็ไล่ไปแล้วบางจุด
แต่จุดที่เป็นของเอกชนแล้วก็ของจุดราชการบางส่วน
อันนี้ยังไม่ได้ไปเช็คเดี๋ยวจะทำการไล่ดูไปเรื่อย
ซึ่งจากที่ดูแล้วเนี่ยเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
คนร้ายได้ขับขี่รถย้อนขึ้นมาทางปากทางเข้าท่าฉลอม
และจากการสอบสอบถามผู้เสียหายแล้วก็ดูจุดต่างเนี่ย
ท่าทางเนี่ยเดี๋ยว ไม่น่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่
เดี๋ยวคงจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้นะครับพี่ฝนครับ
ค่ะก็ขอให้จับกลุ่มคนร้ายได้อย่างรวดเร็วเนาะ
เพราะว่าก็น่าตกใจเป็นฝนฝนก็ตกใจ
เพราะว่าตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เท่าที่เห็นนะครับ
น่าจะมีกล้องวงจรปิดหลายจุดอยู่เหมือนกัน

ใช่ค่ะอ๋ออะไปดูกันต่อนะคะ
บ้านไหนมีลูกหรือว่ามีหลานตัวเล็กเนี่ย
ยังไงก็อย่าหาเล่นอย่าหาทำแบบนี้นะ

ม่วนเหรอ
มา

ตายแล้วแบบนี้แบบมีเซนะ
คืออาจจะเห็นแล้วเป็นเรื่องตลกนะ
เพราะคนถ่ายคลิปก็ถ่ายไปขำไปใช่ไหม

กรณีที่หนึ่งก็คืออันตรายจากการบาดเจ็บเนาะ
อาจจะมึนหัวจนแบบว่าล้มหัวแตก

อันตรายทางระบบประสาทนะคะ

ถ้าเจอเหวี่ยงแรงก็อาจจะแบบ
เกี่ยวกับระบบประสาทแล้วก็การทรงตัวที่ไม่ดีในอนาคตได้

นั่นไงเด็กนะครับ
ระบบร่างกายอะไรเขามันยังไม่แข็งแรงเหมือนผู้ใหญ่หรอก

ความน่ารักก็มีให้ได้ติดตามกันเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะความน่ารักไปดูเรื่องราวเขาเรียกว่า
ซึ่งเขาแบบไปฉีดวัคซีนแบบสู้ชีวิตมากเลย
สู้ขนาดไหนไปดูกันได้ใน
สบัดข่าวเด็ก

หัวเก๋
เย็นให้หมู่เพิ่น
ไม่มีเกมนะครับ ค่อยค่อยค่อยค่อยค่อยค่อยค่อยค่อยเอ๊ โอ้ยขอบคุณครับครับ อันนี้ก็บอก
บักหลาเอ้ยโอ้ยหมอคะ
ค่อยๆด้วยครับอย่าเฮ็ดเจ็บด้วยครับ

ค่อยๆนะครับคุณหมอครับผมย่านครับ

อะจริงแล้วก็คือเขาก็ยอมนะ

ก็คุณยายก็ประคองหลาน

พอพอฉีดเสร็จแล้วขอบคุณหมอด้วยนะ
แต่ไม่มองหน้านะไม่มองหน้าเหมือนไม่ค่อยเต็มใจนะคะ
ไม่รู้ว่าโกรธหรือกลัวคุณหมอกันแน่
ผู้โชคดีเราคัดเลือกมาแล้ว

ปราโมทภูลธัญกิจนะครับ
บอกว่ากีฬาที่ชอบคือฟุตซอลครับ

ไม่มีง่วงมีโอกาสทำประตูกันตลอดในทุกวินาทีจริง
แถมไม่มีการถ่วงเวลาด้วย
วันนี้เวลาแห่งความสุขก็หมดลงอีกแล้วนะคะ หมดแล้วเหรอ?

เราสองคนลาไปก่อนลาไปพร้อมกับภาพนี้นะคะ

บอกได้เลยว่าท่าก็แซ่บรสชาติก็แซ่บนะคะ

พบกันใหม่ในคู่กัดสะบัดข่าววันเสาร์อาทิตย์นะ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ

ให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุก
กับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง